ไทยรัฐจอประเด็นวันนี้เราจะพาไปเจาะสนามเลือกตั้งที่จังหวัดยะลา
หนึ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนี่เป็นจังหวัดที่มีหลายภาคการเมือง
ต้องการมาแย่งชิงคะแนนเสียงในที่นี่นะครับทั้งพักการเมืองที่เป็นพักใหญ่
แล้วก็พักน้องใหม่อย่างพักประชาชาติแต่ว่าเป็นพักของคนในพื้นที่

ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคประชาธิปัตย์กวาดเก้าอี้สส.
จังหวัดยาลาได้ครบทั้งสามเขตมาแล้วแต่การเลือกตั้งครั้งนี้
นายวันมูฮัมหมัดนอมธาหรือวันนอ นักการเมืองชาวไทยมุสลิมแกนนำกลุ่มวาดะ
ไปตั้งพรรคประชาชาติขึ้นมาใหม่ ประกาศนโยบายมุ่งแก้ไขปัญหา
เพื่อคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยตรง สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในการเปิดพื้นที่ทางการเมือง
จึงเป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิดว่าพักการเมืองใหญ่จะชิงชัยเก้าอี้สส.
ไปได้คนละกี่ที่นั่ง เริ่มจากเขตที่หนึ่งอำเภอเมืองยะลา
เป็นพื้นที่ที่มีชาวไทยพุทธอาศัยอยู่เป็นส่วนใหญ่พรรคประชาธิปัตย์
ส่งนายภูริพงศ์พงสุวรรณสิริ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอดีตสสประเสริฐ
พงสุวรรณสิริแชมป์เก่าเขตนี้ ขณะที่พรรคพลังประชารัฐ
ส่งนายอาดิลัน อาลีอิสเหาะอดีตทนายความมูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิม
ที่มีฐานเสียงแน่นไม่แพ้การลงชิงชัย
โดยมีตัวตัดคะแนนอย่างนายสัญญาสุวรรณโพ

ที่แม้จะเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ในเวทีการเมืองระดับชาติ
แต่ก็มีดีกรีเป็นถึงรองนายกเทศมนตรีนครยะลา
เขตที่สองอำเภอรามันอำเภอยะหา
อำเภอกาบังบ้านเกิดของนายวันมูฮัมหมัดนอมธา

และเป็นพื้นที่ที่พักประชาธิปัตย์และพักเพื่อไทย

รอบนี้พรรคประชาธิปัตย์ส่งผู้สมัครหน้าใหม่

ที่มีประสบการณ์ทำงานด้านสังคมในพื้นที่มายาวนาน
ขณะที่พักประชาชาติส่งนายซูกาโนมะทา

และเป็นน้องชายของนายวันนอร์ประกาศขอยึดเก้าอี้สสในเขตนี้
ส่วนเขตที่สามอำเภอกรงปีนัง
บันนังสตา ธานโตและอำเภอเบตง
เป็นการแข่งขันกันระหว่างอดีตสสและอดีตสว.

ที่ส่งนายนรงดูดิงอดีตสสแชมป์เก่าเขตนี้

ส่งนายอับดุลอายีอดีตสมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งเคยเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาลงท้าชิง
เขตนี้ใครได้เสียงไทยมุสลิมไปครองก็คว้าเก้าอี้สสไป
ที่สำคัญต้องดูว่าโค้งสุดท้ายแต่ละพรรคการเมือง
จะมีกลเม็ดพลิกคะแนนเสียงของฝ่ายตรงข้าม
มาเก็บแต้มให้กับฝ่ายตัวเองได้สำเร็จหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน